คุณผู้ชมเรื่องของขโมยคุณพูดแล้วดิฉันก็เล่าเลยละกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นเพื่อนต่างวัย
แต่มีใจรักที่จะเป็นหัวขโมยเหมือนกันรุ่นใหญ่ขโมยพระเครื่อง
ส่วนเด็กหญิงอายุสักประมาณ สี่ถึงห้า ขวบค่ะขโมยรถจักรยาน
ไปดูเลยนะคะคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับพฤติกรรมพฤติการได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
รถจักรยานลูกโดนขโมยเหตุเกิดที่หน้าโรงเรียนพัฒนาการ
คือไม่ได้เสียดายรถหรอกนะคะแต่อยากจะบอกลูกหลานใครช่วยจับมาตักเตือนบ้าง
หัดเป็นขโมยแต่เด็กนี่ค่ะกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมได้เลยนะ
นี่หนูน้อยสักประมาณ สี่ถึงห้า ขวบเองอะค่ะขโมยรถจักรยานของลูก ลูกชายของคนที่โพสต์ไปเนี่ยนะคะ
คือเมื่อสักครู่รุ่นใหญ่ก่อนใช่ไหมขโมยพระเครื่องไปได้สักประมาณสี่องค์ค่ะค่ะ
ส่วนรุ่นเล็กขโมยรถจักรยานแบบนี้นะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปที่คนโพสต์ก็คือนางสากลนานินนะคะบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ย ลูกชายวัยสิบขวบเรียนอยู่ชั้นป สี่ ของโรงเรียนจุดเกิดเหตุ
ซึ่งมันเกิดขึ้นคือ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ลูกชายโดนขโมยรถจักรยานไป
ช่วงเช้าลูกชายปั่นจักรยานมาจอดที่ข้างโรงเรียนตามปกติ
กระทั่งหลังเลิกเรียนได้เดินมาที่รถเพื่อจะปั่นกลับบ้าน
แต่ปรากฏว่ารถจักรยานเนี่ยมันหายไปลูกชายเลยโทรศัพท์มาเล่าให้คุณแม่ฟัง
เธอตัดสินใจเลยนะติดต่อไปที่ครูโรงเรียนดังกล่าว
ต่อมาค่ะครูก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดตรวจสอบหน่อยซิว่าเอ๊ะใครเป็นคนเอาไป
แล้วก็เห็นค่ะพฤติกรรมของเด็กหญิงเนี่ยเสื้อส้มเนี่ยนะคะ
เข้าไปข้างรถตู้คันนี้ซึ่งรถจักรยานยนต์รถจักรยานจอดอยู่นะคะ
แล้วก็ขโมยออกไปเลยค่ะปั่นไปหน้าตาเฉยเลยนะคะ
เบื้องต้นเจ้าของโพสต์บอกว่ายังไม่ได้มีการเข้าไปแจ้งความกับตำรวจ
เพราะไม่อยากให้เด็กผู้หญิงคนนี้เสียอนาคตแต่ได้นำคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์
เพื่อเป็นการเตือนภัยสังคมนอกจากนี้กล้องวงจรปิดก็ยังสามารถคือ
จับหนึ่งแต่ได้ถึงสองจริงเนี่ยตั้งใจจะไปดูว่าใครขโมยรถจักรยานของลูกชายเธอไป
ครับแต่ไปเจอผู้ชายคนแรกก่อนเป็นหัวขโมยเข้าไปเปิดรถตู้คันนี้
แล้วก็ขโมยพระเครื่องไปนะครับคุณผู้ชมจำนวนสี่องค์แล้วก็หลบหนีไป
คุณผู้ชมใครเห็นหน้าค่าตาหัวขโมยเนี่ยนะคะ
สองคนก็สามารถแจ้งเบาะแสได้นะเธอบอกว่าไม่ต้องการเป็นคดีความ
แต่อยากจะเตือนภัยสังคมว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงนะ